หญิงสาวคนหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยาได้โพสต์เรื่องราวผ่านสังคมออนไลน์เพื่อขอความเป็นธรรมนะครับ
หลังจากที่ถูกอดีตแฟนที่เป็นสาวธอมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
ทุกวันนี้ต้องกลายเป็นคนทุกพลภาพ
ไม่สามารถทำงานหาเลี้ยงครอบครัวได้อีกต่อไป
แต่ว่าเวลาก็ผ่านมานานสมควรแล้วนานพอสมควรแล้ว

นี่คือคำพูดตัดเพาะของนางบุญช่วยศรีโชธอายุ สี่สิบสาม ปี
ที่เธอต้องกลายเป็นบุคคลทุกผลภาพ

รวมถึงไม่สามารถทำงานเลี้ยงดูครอบครัวได้อีกต่อไป
หลังเธอถูกนางวราพรแก้วจันทร์อายุ สี่สิบสาม ปี
สาวหล่อแฟนเก่าทำร้ายร่างกายจนได้รับบาด
เจ็บสาหัสและขโมยทรัพย์สินไปเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เหตุเกิดภายในบ้านพักแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยเรื่องราวของเธอถูกเปิดเผยผ่านผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง

ล่าสุดในวันนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา
ได้เรียกตัวนางบุญช่วยและลูกชายอายุ สิบเจ็ด ปีเข้าให้ปากคำเพิ่มเติม
นางบุญช่วยยังเล่าเพิ่มเติมว่ารู้จักกับนางสาววราพันธ์มาเป็นเวลาสี่ปี
โดยช่วงหลังได้เลิกรากันไปและแยกกันอยู่ประมาณหนึ่งเดือน
ก่อนจะไปคบหากับแฟนใหม่ ต่อมาสาวหล่อได้กลับมาขอคืนดี
แต่ได้ปฏิเสธไป นางสาววราพันธ์จึงขอนอนพักค้างแรมที่บ้าน
และได้อนุญาตเนื่องจากไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
จากนั้นช่วงกลางคืนอีกฝ่ายได้ไปซื้อสุรามาดื่มสองขวดและพูดข่มขู่
พอเช้าวันรุ่งขึ้นขณะยืนเลือกเสื้อผ้าใส่ตามปกติ
ก็รู้สึกเหมือนมีของแข็งมากระแทกที่ศีรษะด้านหลังอย่างแรง
จากนั้นเธอก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย
มาพักฟื้นอีกทีก็พบว่าอยู่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาแล้ว
ทำไมเขาทำกับเราได้ทั้งที่เราดีกับเขามาตลอด
เราดีกับเขามาตลอดระยะเวลาสี่ปีที่คบกัน
เนี่ยค่ะ คงคงพูดไม่ออกอะค่ะ
ขณะที่ลูกชายอายุ สิบเจ็ด ปีเปิดเผยว่าวันเกิดเหตุ
ในช่วงกลางคืนได้นอนอยู่ข้างบนบ้าน
และได้ยินเสียงแม่ทะเลาะกับสาวหล่อแต่ก็ไม่ได้ลงมาห้ามปราม
พอรุ่งเช้าได้ลงมาดูแม่ในห้อง
ก็พบว่านอนจมกองเลือดหายใจรวยรินอยู่บนพื้นห้อง
ได้รีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
และเจ้าหน้าที่อนามัยมาช่วยเหลือแม่นำส่งโรงพยาบาล

ถ้าเห็นอย่างนั้นแล้วมันก็ต้องอยากเอาคืน
แต่คือว่าแต่ละคนก็บอกผมว่าให้ใจเย็นไว้ก่อน
เพราะว่าต้องให้ทางกฎหมายเขาดำเนินการไปก่อน
ส่วนความคืบหน้าคดีพันตำรวจเอกอนุสรวยาคำ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยว่า
ขณะนี้ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ
นางสาววราพันธ์ผู้ก่อเหตุแล้ว
โดยอยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
เมืองต้นนางสาวราพันธ์จะถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งหากได้ตัวมาแล้วมีการสอบสวน
และหากมีเหตุเชื่อได้ว่าตั้งใจที่จะเอาถึงชีวิต
ก็สามารถเพิ่มข้อหาเป็นพยายามฆ่าได้
พร้อมขอให้ผู้เสียหายอย่ากังวลใจตำรวจจะให้ความเป็นธรรมอย่างถึงที่สุด